วันนี้มีข่าวหลายคนแตกตื่นนะคะว่าอ้าวตกลงระยองน้ำมันรั่วอีกแล้วหรือเปล่า
วันนี้มีการลงพื้นที่ด้วยนะคะที่เกาะเสม็ดเพื่อไปดูเรื่องของการเยียวยา
ทั้งร้านอาหารร้านค้ากลุ่มชาวประมงต่างๆนานา พลเรือโทปกครองมนทาตพลินโฆษกกองทัพเรือค่ะ
ก็คือภาวะน้ำมันรั่วไหลขนาดเล็กไม่เกินยี่สิบตันนะคะ
คือมีน้ำมันรั่วระลอกสองค่ะแต่ไม่รุนแรง
คือเห็นเป็นฟิล์มน้ำมันดิบสีออกเงินเงินที่ทางทิศเหนือ
ห่างจากทุ่นผูกเรือน้ำลึกแบบทุ่นเดี่ยวกลางทะเลประมาณสักสามไมล์
เพราะว่ามีการเข้าไปเก็บหลักฐานเพื่อประกอบทางคดีนะคะ
แล้วก็มีการสอบสวนถึงน้ำมันในท่อและระบบ
ซึ่งตอนทำการตรวจสอบเนี่ยมันมีน้ำมันค้างท่ออยู่ประมาณห้าพันลิตร
ไอ้น้ำมันค้างท่อนี่แหละมันรั่วออกมาอีก
พอมันรั่วปุ๊บบริษัทก็มีการขอกำลังทางเรือแล้วก็อากาศยานจากทัพเรือภาคหนึ่งทันที
ให้บินลาดตระเวนตรวจคราบน้ำมันแล้วก็วางแผนการใช้สารขจัดคราบน้ำมัน
เพื่อระงับเหตุแล้วก็คุมให้อยู่ในวงจำกัด
ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้คราบน้ำมันอยู่ในวงจำกัดแล้วนะคะ
เหลือให้เห็นเป็นแค่ฟิล์มบางเท่านั้น
ส่วนที่หาดทรายแก้วเกาะเสม็ดค่ะ
ลงพื้นที่ไปพบกับกลุ่มชาวประมงพื้นบ้านที่เกาะเสม็ด
เจรจาเรื่องของการเยียวยา
หลังจากที่เกิดเหตุน้ำมันรั่วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
กลุ่มชาวประมงที่เกาะเสม็ดก็มีการยื่นข้อเสนอนะคะว่า
ถ้างั้นขอให้ทางบริษัทชดเชยเป็นเงินเยียวยาวันละ หนึ่งพัน บาท

ซึ่งเรื่องนี้ทางบริษัทบอกว่า รับไว้ในหลักการแล้ว
เดี๋ยวจะเอาเข้าที่ประชุมเพื่อพูดคุยเจรจากัน
ส่วนในส่วนชาวประมงเนี่ยถ้ากลุ่มไหนมีการตกลงกันได้ก่อน

เพราะว่ากลุ่มชาวประมงในจังหวัดระยองก็มีหลายกลุ่ม
แล้วก็ได้รับผลกระทบแตกต่างกันนะคะ
โดยชาวประมงที่ได้รับผลกระทบหนักและโดยตรงที่สุดเลย
ก็คือที่หาดแม่รำพึงแล้วก็ที่ก้นอ่าวค่ะ
โรงแรมแล้วก็ร้านอาหารบนเกาะเสม็ดด้วย

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาเป็นโมเดลปีห้าหกมาปรับใช้ก็แล้วกัน
ก็คือให้ชดใช้สามเดือนระยะยาวหกเดือน
แต่อย่างที่บอกว่าอันนี้ก็คือรับเอาไว้ในหลักการนะคะ
แต่ว่าทางนายกสมาคมก็บอกว่าก็อยากให้เห็นใจด้วย

ก็คือนักท่องเที่ยวจะเดินทางไปเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวตรุษจีนพอดี
รายได้กำลังจะเข้าก็กลายเป็นว่าหดหายไปหมดเลย

ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอลูกค้าเข้ามาที่เกาะ ความเดือดร้อนมันได้เสียไปแล้วนะคะจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาช่วงตรุษจีนซึ่งเป็นเป็น high season เลยตอน
นะคะซึ่ง รายได้กำลังเข้ามาเลยเศรษฐกิจกำลังดีเลย
ทุกคนมีการรอคอยในการที่จะมีการจับจ่ายใช้สอยช่วงเวลานั้น
แต่พอมันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้
ณตอนนี้ เราก็เลยคุยกับทางผู้บริหารแล้ว

ซึ่งทางจังหวัดเองก็มีความรู้สึกว่าน่าจะสามเดือน

ก็แล้วแต่นะคะว่าแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยเขาจะมีตัวเลขไม่เหมือนกัน
คือไซส์รีสอร์ทนะคะโรงแรมรีสอร์ทห้องพักเนี่ย
มันจะมีขนาดไม่เท่ากัน
ด้านนายจีรศักดิ์ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล
เดี๋ยวจะเอาไปคุยกับคณะกรรมการชุดใหญ่
ว่าตัวเลขที่ควรจะเป็นเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงบ้าง
เพราะว่าทางคณะกรรมการเองก็มีตัวเลขของปีห้าหกอยู่แล้วเหมือนกัน
ก็เป็นพื้นฐานที่ตกลงร่วมกันในที่ประชุม
แต่เรื่องระยะเวลาว่าจะเยียวยากี่เดือนอะไร

ส่วนบรรยากาศการท่องเที่ยวที่เกาะเสม็ดวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยก็ค่อนข้างเงียบเหงาอะค่ะ
ตามชายหาดซึ่งถือว่าเป็นชายหาดยอดนิยมแบบนี้เห็นนักท่องเที่ยวอยู่บางตาเหมือนกัน
ผู้ประกอบการเองก็ฝากมานะคะว่าอยากที่จะให้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในวันธรรมดาให้มากขึ้นด้วย
จะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ